ไปดูที่นนทบุรีบ้างนะคะวันนี้ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนตกมาจากแมนชั่นย่านบางกรวยไซน้อยค่ะ
ทำให้เสียชีวิตสองศพพบว่าทั้งคู่เป็นแม่ลูกกันด้วยนะคะ
ร่างของผู้เป็นแม่ตกลงมาก่อนแต่ว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ

กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุสลดสองแม่ลูกตกแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ถนนบางกรวยไซน้อยตำบลบางสีทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ผู้เป็นแม่เสียชีวิตขาดที่ส่วนลูกชายบาดเจ็บสาหัสนอนหายใจโรดิน
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทราบชื่อทั้งคู่คือนางรัชนีวิเศษรัฐอายุเจ็ดสิบสองปีผู้เป็นแม่
สภาพศพเสียชีวิตนอนคว่ำหน้าใบหน้ายุบคอหักแขนขวาหัก
ข้อมือขวาหักและขาข้างขวาหักผิดรูป ส่วนลูกชายคือนายอิสเรศ
เสวดมานอายุสี่สิบแปดปีมีบาดแผลชะกันที่ใบหน้า
เลือดออกปากออกจมูกเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ตรวจสอบห้องพักของผู้เสียชีวิต
บริเวณชั้นสี่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้มีข้าวสองห่อยังวางอยู่ที่โต๊ะ
คาดว่าเป็นอาหารมื้อเช้าที่ทั้งคู่ออกไปซื้อมา
และพบเก้าอี้อยู่ที่ริมระเบียง
โดยนายอิสเรศผู้เป็นลูกมาเช่าห้องพักอยู่ตามลำพังได้ประมาณหนึ่งปี
ไม่ได้ทำงานเนื่องจากมีโรคประจำตัว
ส่วนนางรัชนีผู้เป็นแม่ก็จะแวะเวียนมาเยี่ยมลูกชายเป็นประจำก่อนที่จะเกิดเหตุสลดขึ้น
สอบถามอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู

หลังเห็นเหตุการณ์เขาถึงกับช็อก

คาดว่าทั้งคู่น่าจะมีปากเสียงกันภายในห้อง
จากนั้นไม่นานร่างของนางรัชนีผู้เป็นแม่
ก็ตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตขาดที่

ร่างของนายอิสเรศก็ล่วงตามลงมา
ร่างกระแทกพื้นแต่ยังคงขยับตัวได้

ด้วยความตกใจเขาจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

รับแจ้งว่าได้ยินเสียงเหมือนเหมือนมีปากเสียงกัน

แล้วหลังจากนั้นก็มีการตกลงมา
ดูจากกล้องแล้วตัวแม่เนี่ยตกลงมาก่อน
นะครับแล้วหลังจากนั้นประมาณสัก เกือบสิบนาที

ยังไม่ทราบสาเหตุว่า เป็นแบบไหนนะ
แต่ว่าเราดูจากกล้องวงจรปิดของทางอาคารที่มีอยู่
ลักษณะตกไม่ใช่ ไม่ตกแบบไม่เป็นท่าครับแบบ

แล้วขาอาจจะฟาดกับบันไดอะครับ ครับ

ที่สอบถามนะครับก็คือลูกเนี่ยอยู่คนเดียว
ตัวแม่เนี่ย ไปไปมา
แต่ครั้งนี้แม่เพิ่งจะมาหาได้ประมาณสักสามวัน

ขณะเดียวกันเพื่อนข้างห้องให้ข้อมูลว่า
นายอิสเรศมีอาการทางประสาท

ซึ่งสามวันก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุ
นางรัชนีได้มาพักอยู่กับลูกชาย

จะเป็นการทะเลาะกันแล้วตกลงมา
หรือตั้งใจกระโดดลงมากันทั้งคู่กันแน่

ขณะเกิดเหตุนางรัชนีน่าจะเดินออกไปที่ระเบียง

อาจจะตัดสินใจกระโดดลงมาตายตาม
ทั้งนี้อยู่ระหว่างการติดต่อญาติ
เพื่อสอบปากคำและหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป ยุทธนาบุตรโตถ่ายภาพสุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวี